เราก็มาทำบุญทำดีเสริมดวงกันหน่อยคุณผู้ชม

บางคนอาจจะบอกว่าไม่มีเวลาไปวัด
จะทำบุญบริจาคที่อาจจะลำบากหน่อย
แต่ว่าคุณผู้ชมธนาคารแห่งประเทศไทย
แล้วข้อมูลนี้ก็จะส่งไปที่กรมสรรพสามิตร

ในการยื่นลดหย่อนภาษีประจำปีได้ด้วย

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
เพื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้
และแสดงตัวอย่างในการสร้างความโปร่งใส
และธรรมาภิบาลที่ดีแก่หน่วยรับบริจาค
เช่นวัดโรงพยาบาลสถานศึกษา
และองค์กรสาธารณกุศลอื่น
เป็นการอำนวยความสะดวกให้การบริจาคเงินเป็นไปอย่างถูกต้อง
รวดเร็วและสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้
โดยไม่ต้องส่งหลักฐานการบริจาค
ประกอบการพิจารณาคืนเงินภาษี
ซึ่งเป็นกลไกในการบริจาคเงินที่มีประสิทธิภาพมีความโปร่งใส
ช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมไทย
และระบบนี้เนี่ยก็มีความโปร่งใส
ระบบต่างจะถูกบันทึกเข้าไปอยู่ในข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ปลอดภัย

ประชาชนก็ไม่ต้องห่วงพะวงในเรื่องของการเก็บเอกสารอีกต่อไปนะครับ
กรุงไทยเติมบุญโดยเป็นธนาคารแรกและธนาคารเดียว
ที่สามารถออกใบอนุโมทนาบุญอิเล็กทรอนิกส์ทางอีเมลได้ทันที

เพื่อสนับสนุนนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ของภาครัฐ
ในการวางโครงสร้างพื้นฐานทางอิเล็กทรอนิกส์

และขับเคลื่อนสังคมไทยทุกภาคส่วนสู่สังคมไร้เงินสด
ก็สามารถที่จะไม่เพียงแต่
ยิงตรงเข้าถึงบัญชีของการรับบริจาคของสถานรับบริจาคนั้นๆ
ยิ่งไปกว่านั้นการบริจาคของท่าน
จะสามารถที่จะขึ้นทะเบียนกับกรมสรรพากรได้เลย
โดยที่สิ้นปีสามารถที่จะนำมาอ้างถึง
เพื่อใช้ในการหักภาษี
ทำได้ง่ายสะดวกทันใจเพียง สาม ขั้นตอนคือ
ยืนยันการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี
กรอกที่อยู่อีเมลเพื่อให้ระบบจัดส่งใบอนุโมทนาบุญอิเล็กทรอนิกส์
ระบุจำนวนเงินและยืนยันการทำรายการ
ก็สามารถบริจาคเงินได้สะดวกและปลอดภัย
ไม่เสียค่าธรรมเนียมและรับใบอนุโมทนาบุญอิเล็กทรอนิกส์ทางอีเมลได้ทันที
ถึงกว่า สี่พันสองร้อย แห่งทั่วประเทศ
ปัจจุบันมีวัดและศาสนสถานจำนวน สี่พัน กว่าแห่ง
โรงพยาบาลจำนวน ยี่สิบ กว่าแห่ง
และมูลนิธิจำนวน สี่สิบ กว่าแห่ง
สถานศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง